พาไปดูข่าวปาปารัสซี่ค่ะคุณค่ะ
บอกเลยละกันเรื่องของไฮโซแพทย์
ซึ่งเป็นอดีตหวานใจของสาวแมทพิรณีนั่นเอง

เป็นแบบหนุ่มมาสเซอร์ถือกล้องลักษณะคล้ายกับกล้องฟิล์ม

มัชนดแฟนเก่าโทนี่รากแกน
ดูว่าเขามาด้วยกันนะคุณค่ะ

เขาเปลี่ยนลุคเพราะว่าสาวลินหรือเปล่า
แต่ว่าทั้งคู่มาร่วมงานด้วยกันมาดูคอนเสิร์ตด้วยกันแบบนี้ค่ะ
มีบางช็อตเนี่ยกุ๊กกิ๊กน่ารักแบบนี้คุณ
แหล่งข่าวเขาบอกมาบอกว่าทั้งคู่ตกลงปลงใจ

สายแฟชั่นสายอินดี้แบบนี้เหมือนกัน
ก็เลยคลิกคลักลงตัวพอดีเลย
เดี๋ยวถ้าเจอสาวลินเมื่อไหร่บันเทิงไทยรัฐของเราก็จะไปเจาะไมค์สัมภาษณ์นะคะ

สมัยก่อนตอนคบกับแมทพิรณี
ผมยังสั้นจะเป็นเนี๊ยบหน่อย

มัดผมไว้หนวดไว้คราวนิดนึง
เป็นอีกลุคนึงก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ

สายแฟร์คุณก็มีกล้องฟงกล้องฟิ
ก็อยากจะเป็นสายแฟร์กับเขาบ้าง